เมื่อมีเพลิงไหม้ที่เครื่องยนต์ด้านขวาของเครื่องบิน

หลังจากที่นักบินนำเครื่องกลับมาลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินชางยี

ขณะที่กำลังบินมุ่งหน้าไปที่เมืองมิลานของอิตาลี
และผู้โดยสารรายงานว่าได้กลิ่นน้ำมัน
แต่ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
นี่ก็เป็นวีดีโอบันทึกเหตุการณ์ขณะที่เกิดเพลิงไหม้ลุกท่วม
ขณะที่ร่อนลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินชางยี

เครื่องบินโดยสารลำนี้มุ่งหน้าออกจากสิงคโปร์

พร้อมด้วยผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เมื่อเวลา๑นาฬิกา๕นาทีของวันจันทร์ตามเวลาในไทย
แต่ว่านักบินก็ต้องนำเครื่องวกกลับไปลงจอดที่สนามบินต้นทาง
หลังจากที่นำเครื่องขึ้นบินไปประมาณ สอง ชั่วโมง
เนื่องจากสัญญาณแจ้งเตือนเกี่ยวกับน้ำมันดังขึ้น
ผู้โดยสารคนหนึ่งก็เปิดเผยนะครับว่าได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับน้ำมัน
หลังจากนั้นตัวเครื่องก็เริ่มสั่นเล็กน้อย
ที่กัปตันจะแจ้งว่ามีน้ำมันรั่วออกจากเครื่องยนต์ฝั่งขวา
และก็ต้องบินกลับเนื่องจากเชื้อเพลิงไม่เพียงพอ
สำหรับเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางเดิม
นอกจากนี้ยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่าสถานการณ์ตอนแรกก็ดูทุกอย่าง
เป็นปกตินักบินนำเครื่องลงจอดอย่างปลอดภัย
ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนร่วมทางนะครับ
แต่แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่มารอเตรียมความพร้อม
ก็ได้ช่วยกันฉีดน้ำแล้วก็โฟมเข้าสกัดอย่างทันท่วงที
จนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในอีก สิบ นาทีต่อมา
และลำเลียงผู้โดยสารลงจากเครื่องได้อย่างปลอดภัย

โดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ออกแถลงการระบุ

และได้รับการเคลื่อนย้ายต่อไปยังอาคารผู้โดยสาร
จากนี้บริษัทยังได้จัดเตรียมเครื่องบินลำใหม่
เพื่อพาผู้โดยสารกลุ่มนี้เดินทางต่อไปยังเมืองมิลานแล้ว
ส่วนในลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ
แสดงความเป็นกังวลหลังทราบข่าวไฟไหม้เครื่องบินของสายการบินประจำชาติ
โดยระบุว่ารู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
พร้อมขอบคุณไปยังสิงคโปร์แอร์ไลน์และสนามบินชางกี
ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว
ส่วนสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศกำลังเร่งตรวจสอบ
หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปครับ